จากการสำรวจเบื้องต้นของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
พบว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้อาคารแห่งนี้เนี่ยถล่มลงมาพังลงมา
เนื่องมาจากว่าความเก่าแก่ของตัวอาคารด้วย
ใช้งานมานานกว่า สามสิบ ปี แล้วก็สภาพเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา
นะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไป
ในช่วงเย็นเมื่อวานนี้ที่ตึกแถวบริเวณหลังตลาดประชานิเวศหนึ่ง
พังถล่มลงมานะครับซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้
ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือรถยนต์โดยรอบนั้นเจ็ดคันพังเสียหาย
แต่โชคดีครับที่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
จำลองตัวโครงสร้างของอาคารดังกล่าวขึ้นมา
ให้คุณผู้ชมเห็นโครงสร้างอย่างชัดเจน ด้านหน้าผมนี้นะครับคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าขยับเข้ามาดูแบบใกล้ครับคุณผู้ชม
อาคารแห่งนี้เป็นอาคารพาณิชย์กึ่งพักอาศัยนะครับ
โดยมีการเปิดให้เช่าครับ โดยสำนักงานตลาดนั้นเปิดให้เช่า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือเมื่อ สามสิบสี่ ปีก่อนนะครับ
อาคารแห่งนี้นั้นพบว่ามีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย
ห้องครับ สิบเก้า กลุ่มอาคารด้วยกัน
และถ้าหากว่าเราไปดูกันต่อนะครับว่าลักษณะของตัวอาคารแห่งนี้
อย่างที่เห็นครับ เป็นอาคารปูนนะครับ มี สาม ชั้น สิบสอง คูหา
โดยห้องแถวแต่ละห้องนั้นจะมีความกว้าง สี่ เมตร ความยาว สิบสอง เมตรครับ
ที่สำคัญนะครับก็จะมีการสร้างกันศาสตร์ปูนยื่นออกมา
ความยาวประมาณสองเมตรสร้างกันศาสตร์ปูนออกมา
เพื่อที่จะใช้บังแดดบังฝนนั่นเองนะครับ
นี่คือลักษณะของตัวอาคาร คราวนี้ครับในปี สองพัน
สัญญาเช่านั้นก็หมดอายุลง แต่ว่าทางสำนักงานตลาดนั้น
ก็ยังคงดำเนินการให้เช่าต่อไปนะครับโดยที่ไม่ต้องทำสัญญา
เวลาผ่านพ้นไปนานอีก เจ็ด ปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นก็พบว่า
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนั้นก็มาสำรวจตรวจสอบอาคารนะครับ
ก็พบว่าอาคารแห่งนี้เองนั้นมีสภาพที่เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา
แล้วก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันครับเนื่องจากว่าตัวอาคาร
บางอาคารนั้นเริ่มซุดเอียงมากกว่าที่กฎหมายกำหนด
ที่สำคัญบางจุดนะครับก็พบเหล็กที่เป็นสนิมเนี่ยโผล่ยื่นออกมา
นอกโครงสร้างครับ ดังนั้นด้วยเหตุนี้ครับเดือนกุมภาพันธ์ปี
สำนักงานตลาดนั้นก็มีความพยายามทำหนังสือแจ้งประชุมร่วมกันกับบรรดาผู้พักอาศัย
อยากจะขอให้ย้ายออกไปจากอาคารแห่งนี้ แต่ก็มีผู้พักอาศัยบางส่วนยังไม่ยอมย้ายออกไปนะครับ
จนกระทั่งช่วงเย็นเมื่อวานนี้เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เมื่อกันศาสตร์จากด้านบนนั้นพังถล่มลงมาครับ
แบบที่เห็นนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ประมาณหกโมงเย็นครับ ตึกแถวสูง สาม ชั้น สิบสอง คูหา ณ วันนี้
สภาพเก่าแก่เกินจะใช้งานได้ครับสำรวจตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับ
โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนั้นก็พบว่า
สาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการพังถล่มการซุดตัวลงมาแบบนี้
ตรวจสอบแล้วก็พบว่าพื้นทางเดินของกลางอาคาร ซุดตัวเป็นทางยาวครับ
ตัวอาคารบางแห่งนั้นก็พบว่าปูนนั้นกระเทาะออกมา
จนกระทั่งเห็นเหล็กเสริมด้านในของโครงสร้าง
และที่สำคัญนะครับ วัสดุต่างๆของอาคารเหล่านี้ก็เสื่อมสภาพไปตามกาลสมัย
นอกจากนี้ครับย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีที่ประเทศไทย
เผชิญกับวิกฤตมหาอุทกภัย หรือน้ำท่วมครั้งใหญ่นั้น
เหตุการณ์ในครั้งนั้นครับทำให้โครงสร้างของอาคารด้านล่าง
ต้องเจอกับน้ำเนี่ยกัดเซาะและนี่อาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ
ที่ทำให้อาคารแห่งนี้ซุดตัวลงมานั่นเองนะครับ
ความแน่ชัด และผลสรุปนั้นเราจะรอติดตามกันต่อไปครับคุณผู้ชม
นี่คือทั้งหมดของการจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมติดตามกันในช่วงนี้ครับ